คุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ซึ่งมีการประกาศผู้ชนะเลิศไปเมื่อคืนนี้นะครับ

เนื่องจากเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบแปด ปี
ไม่มีการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงพลังส่งเสริมสิทธิสตรีและความเท่าเทียมทางเพศ

ถ้าพูดถึงการประกวดนางงาม

คือภาพของเหล่าสาวงามรูปร่างสมบูรณ์แบบ
ที่เดินเฉิดฉายในชุดว่ายน้ำและชุดราตรี
ประชันโฉมกันอยู่บนเวทีประกวด

ด้วยการลงแข่งขันในรอบชุดว่ายน้ำ
ที่มีไว้เพื่อโชว์รูปร่างของพวกเธอ
ให้คณะกรรมการได้ตัดสินว่าใคร
มีรูปร่างที่เหมาะสมในการผ่านเข้ารอบต่อไป
เพราะการแข่งขันในรอบชุดว่ายน้ำ
ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นการแข่งขันในรอบการเปิดเผยตัวตน

บอกเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง

โดยต้องใช้ทักษะและความสามารถ
เพื่อแสดงตัวตนและจิตวิญญาณออกมาให้ผู้คนได้เห็น
การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ครั้งนี้มีขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ได้มีการเปลี่ยนตัวประธานบริหารกองประกวด
ที่เคยมีประวัติถูกนายโรเจอร์อาลส์
ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้เธอฟ้องร้องผู้บริหารคนดังกล่าว
ที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ
ในฐานะนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรี
และประธานบริหารกองประกวดคนใหม่
เธอตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันรอบชุดว่ายน้ำและชุดราตรี
อีกทั้งทางคณะกรรมการจะไม่พิจารณาผู้เข้าประกวด

แต่จะเน้นให้คะแนนตัดสินจากความสามารถและทัศนคติของพวกเธอ

This cultural revolution right now, this is incredibly fitting. And if I've given one woman the courage to be able to stand up and speak up and know that her voice will be heard, then I have made a difference, and I know it. และเมื่อคืนนี้นางสาวนีอาแฟรงคลิน
จากรัฐนิวยอร์กก็เป็นผู้คว้ามงกุฎมิสอเมริกาประจำปี สองพันสิบเก้า จากผู้เข้าประกวด ห้าสิบเอ็ด คนที่เมืองแอตแลนติก รัฐนิวเจอร์ซีย์ไปได้อย่างสมศักดิ์ศรี
หลังจากที่เธอได้แสดงความโดดเด่นในด้านศิลปะการแต่งเพลงและขับเพลงโอเปร่า
ที่ใช้ศิลปะในการช่วยเหลือเด็กที่เรียนรู้ช้าตามโรงเรียนต่างๆ
การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่
ที่จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้น
และทำให้สังคมได้เห็นว่าผู้หญิงมีมากกว่ารูปร่างหน้าตา
การสุริยะฉันทนานนท์รายงาน